แต่ผลการแข่งขันเกมแรกถือว่าน่าพอใจ
เอาแชมป์กลุ่มทีมเดียวเข้ารอบสุดท้าย
ในรอบคัดเลือกก็คือปาเลสไตน์หลุดเข้าไป
ครับ หนึ่งศูนย์ โดยการจดาสังเงินนะครับ สปีดความเร็วเราดีกว่า
ในช่วงหกนาทีแรกครับได้ประตูเร็วก็ไหลเลยครับ
อีกหกนาที สองศูนย์ จากธนีการแดงดาน้องสาวของธีรศิลป์แดงดาครับ ครับ
พี่ชายไม่ได้ยิงนะเมื่อวานเล่นให้กับเมืองทอง
น้องสาวยิงไปนำทีมชาติ จากนั้นนะครับ สามศูนย์
นาทีที่ยี่สิบนะครับ กาญจนาแทงทะลุช่องให้กับรัติการทองสมบัตินะครับ
นี่ครับตัดแผงหลังแล้วก็ยิงสุดท้ายปัดได้แต่ไปโดน
เพื่อร่วมทีมพวกเดียวกันเข้าประตู
นาทีหกสิบสี่นะครับสุชาวดีนินธรรมรง
โอกาสลงตัวจริงเกมแรกยิง สี่ศูนย์ ครับ ลงเป็นเกมแรกนะตัวสำรองขออภัยแล้วยิง สี่ศูนย์ แล้วจากนั้นนะครับ ลูกนี้สวย